อีกหนึ่งคนที่เราจะต้องไปถามคือคนที่พาร่างคุณแตงโมขึ้นมา
จำได้ใช่ไหมยี่สิบหกกุมภาคุณไทย
ก็ออกปฏิบัติการค้นหาแล้วก็ไปเจอร่างของคุณตังโม
เมื่อวานนี้พี่ไทยให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
แล้วเขาก็บอกข้อสงสัยมาในหลายเรื่องนะครับ
เดี๋ยวต้องไปฟังหน่อยครับ ขออนุญาตนิดหนึ่งคือน่าจะเป็นครั้งแรก
พี่ไทยพูดเต็มปากเลยนะคะถึงลักษณะศพของคุณแตงโม
ทีนี้ก็ถามก่อนหน้านี้ตอนที่เจอศพแรกทำไมไม่พูดตั้งแต่ตอนนั้น
พี่ไทยบอกว่าไงรู้ไหมคะก็ค่อนข้างมีไหวพลิบนะ
อยากจะรู้ว่าตำรวจและนิติเวศอยากจะพูดอะไรบ้าง
คือเขาเองก็สงสัยเหมือนกับพวกเรานี่แหละอยากรู้ว่าตำรวจจะแถลงว่ายังไงค่ะ
ใช่สุดท้ายแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรคืบหน้า
คุณไทยเนี่ยก็เลยออกมาดักทางว่าสิ่งที่ผมเห็นมันเป็นแบบนี้นะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผลนิติเวศที่จะออกมาจะเป็นแบบไหน
พี่ไทยถึงกับบอกว่าก็ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เห็นมีใครพูดความจริงเลย

ย้อนกลับไปครับยี่สิบหกกุมภาเนี่ยแหละครับภาพตอนนี้เลย
คุณไทยเนี่ยพาร่างคุณตังโมขึ้นมาจากฝั่งเอ่อจากขึ้นมาบนฝั่งนะฮะ
แล้วก็สภาพของคุณตังโมคือตอนลอยขึ้นมาเป็นร่างในท่าคว่ำหน้า
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายรูปหลังจากพลิกตัวแล้ว
มาดูภาพที่ชาวเน็ตวาดไว้จากคำอธิบายของคุณไทยครับ

เราจะไม่ได้เปิดภาพศพของคุณแตงโมแน่นอน
แต่นี่คือภาพที่ชาวเน็ตวาดไว้
คุณไทยอธิบายอะไรมาวาดตามเลยลักษณะน่าจะเป็นอย่างเงี้ยลองดูฮะ
ตาซ้ายเนี่ยถลนออกมา

ตาขวานี่หมายถึงขวาของศพนะฮะไม่ใช่ขวาของมุมมองคุณผู้ชมนะ

แล้วก็จะมีความบวมช้ำเลือดช้ำหนองอยู่ซึ่งตอนนั้นคุณไทยเห็นแวบแรกเลยนะ
คุณไทยบอกเอ๊ะมันผิดปกตินะ
คือพี่ไทยเขาก็มีการช่วยกู้ภัยหลายรอบแหละ

แล้วศพจมน้ำพี่ไทยเห็นมาแล้วบอกศพนี้แปลก
ไม่ค่อยเหมือนกับศพอื่นที่จมน้ำแล้วเขาเคยเห็นมา

ปกติศพจมน้ำทั่วไปเนี่ยตาปูดสองข้างเลย
และศีรษะจะไม่มีรอยบวมช้ำครับ

แต่นี่มีฮะศพของคุณตังโมมีรอยบวมช้ำ
ช้ำเลือดช้ำหนองด้วยพี่ไทยบอกเลย

ไปดูตรงช่องปากหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมจะใช้ก้านสำลีไปตรวจกระพุงแก้ม
ตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าศพนี้ใครใช่คุณแตงโมจริงหรือเปล่า
คนที่เป็นคนบีบปากคุณแตงโม
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาก้านสำลีไป

เนื้อเยื่อครับก็คือคุณไทยนี่แหละ
พบว่าก็จะมีทั้งดินโครนมีสิ่งปฏิกูลมีเลือดมีหนองไหลออกมา
แล้วฟันหน้าด้านบนของคุณตังโมเนี่ย หักจนหล่อเลยครับ

และยังไม่ได้บอกใครจนกระทั่งเมื่อวานนี้
น่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบเปิดออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะ

เออเนี่ยสงสัยมากเลยแต่ว่าก่อนที่คุณแตงโมเนี่ย

สร้อยอยู่ใช่ไหมเห็นบอกเป็นสร้อยอิตาลีเส้นใหญ่เลย
คุณไทยก็บอกว่าเนี่ยจะเห็นแผลที่รอบคอและหนังกำพร้าก็เริ่มจะหลุดแล้ว
รอยที่คอตัวเขาเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นรอยจากสร้อย
หรือรอยจากอะไรอย่างอื่นมารัดหรือเปล่า อันนี้ก็คงบอกยากอยู่อืม
แต่เห็นว่าเนี่ยมีสร้อยเส้นนี้เป็นสร้อยอิตาลีที่คุณแตงโมสวมใส่
ก่อนจะประสบเหตุตกเรือนะครับ ค่ะ ทำใจดีๆนะ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวศยืนยันว่า ไม่เคยมีรายงานบาดแผลที่ศีรษะของคุณแตงโม
ทำใจดีนะ ส่วนอดีตศัลยแพทย์ทหารชี้ชัดว่าบาดแผลจากใบพัดเรือที่สามแฉกอะ
ถ้ามันหมุนเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีขีดเดียวแบบนี้ขีดเดียวแบบนี้
พันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนนรินนะครับอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าบาดแผลที่เกิดจากใบพัดเรือขณะกำลังหมุน
จะมีลักษณะฉีกขาดหลายแผลลึกขนานกัน
ใบพัดสามแฉกหมุน สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยจะกระทบร่างกาย เก้าพันหกร้อย ครั้งต่อนาที
แล้วถ้าเป็นวินาทีล่ะคุณหมอมันก็จะ๑๖๐ครั้งไงครับคุณผู้ชม
แล้ว๑๖๐ครั้งมันจะเป็นแผลกรีดยาวอย่างเดียวเหรอ?

ไม่โดนตรงอื่นเลยเหรอนะฮะ
ลักษณะมันจะต้องเหมือนเป็นบ้างไหมคะ
นี่แหละฮะนี่ตัวอย่าง
โดยงานวิจัยจำนวนมากบาดแผล จากใบพัดเรือในธรรมนองนี้
น้อยมากที่จะมีแผลแล้วก็แผลเดียวแล้วไม่ลึกเนี่ยยากยากยาก
และหากบาดแผลนั้นมีเลือดพุ่งออกมาจำนวนมาก
ต่อให้ไม่จมน้ำห้ามเลือดแล้วนะหรือ
แต่ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันตายครับ
ก็ตายนะเพราะว่ามีเส้นเลือดใหญ่อยู่ด้วย
หรือถ้าเกิดบาดแผลในน้ำคราวนี้ล่ะเลือดมันจะยิ่งออก
น้ำจะพาเลือดออกพาเลือดออกไป
แล้วเลือดมันจะไม่ติดกับเสื้อผ้า
ขณะที่พลตำรวจตรีสุพิชัยลิ้มศิวะวงศ์
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจพูดถึงเรื่องบาดแผลบอกว่า
ได้ส่งเนื้อเยื่อของคุณแตงโมไปตรวจพิสูจน์แบบคู่ขนาน

และโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
เพื่อยืนยันว่าบาดแผลเกิดจากสิ่งใด
แต่ยังไม่มีการส่งรายงานกลับมายอมรับว่า
ในรายงานจากแพทย์ที่เป็นผู้ผ่าพิสูจน์ศพ
พบว่าตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุด
ที่เป็นแผลใหญ่ที่สุดอยู่ที่โคนขาอ่อนด้านในข้างขวา
ส่วนบริเวณบาดแผลที่ศีรษะตามกระแสข่าวนั้น
ไม่มีในรายงาน ไม่มีในรายงาน
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะจะเชิญแพทย์ผู้ผ่าพิสูจน์มาสอบถามเพิ่มเติม
ว่าข้อที่จริงเป็นอย่างไร

พี่ไทยอาจจะมีประสบการณ์ในการเก็บศพ
แต่ทำไมพี่ไทยมีข้อสังเกตได้มากกว่า
ผู้เชี่ยวชาญหรือเปล่าผมไม่ได้ปรามาทท่านนะ

ตามกันต่อยาวนะอย่าเปิดช่องไปไหนเลยนะ
เดี๋ยวพูดเรื่องนี้อีกยังมีอยากพูดอีกเยอะเลย
คือก็ต้องยอมรับว่าจุดโฟกัสของสังคมเมื่อวานนี้
มันอยู่ที่เรื่องของสภาพศพของคุณแตงโมนะคะ

แต่ข้อมูลใหม่จากพี่ไทยเนี่ยที่มันพรั่งพลูออกมาเนี่ย
มันเพิ่งปรากฏมาเมื่อวานนี้ทีนี้เราก็เลย
เอาชุดข้อสังเกตของคุณไทยเนี่ยนะคะ

เราไปถามคนที่มีทั้งประสบการณ์และมีความเป็นนักวิชาการด้วย
คุณหญิงหมอพรทิพย์ค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะบาดแผลต้นขาลักษณะตา

ใช่ครับส่วนตาขวาปิดปิดสนิทเลย อ่า
แล้วก็บาดแผลที่ศีรษะต่าง
เราไปถามคุณหญิงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะคะ
ท่านเป็นตอนนี้หมวกหนึ่งก็คือเป็นสมาชิกวุฒิสภา
แต่อดีตท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมนะคะท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลย
นักข่าวของเราเมื่อวานนี้โทรถามนะคะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของตา
ศพจมน้ำเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม
ที่ตาซ้ายถลนออกมาแบบนั้นแต่ตาขวาลักษณะปูดบวมแล้วก็ปิด
พี่ไทยบอกว่าเท่าที่เคยเห็นมาคือจะถลนออกมาสองข้าง
มันจะมีความ balance มันจะมีความสมดุลเออ
ซึ่งมันก็ไปสอดรับกับที่คุณหญิงหมอพูดแต่มันก็มีแต่อีกค่ะ
เพราะคุณหญิงหมอบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่พอตกลงไปแล้ว
อาจจะโดนอะไรด้านล่างภายในใต้น้ำหรือเปล่านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่คุณหญิงหมอพูดก็คือลักษณะบาดแผล
เดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฟังคุณหญิงหมอพูดเรื่องของตาก่อนค่ะ
สิ่งที่คุณท็อปเขาพูดมันเป็นเหมือนกับที่ตาเขาเห็น
เรื่องนี้สำคัญคุณหมอนิติเวศจะตอบได้
ฟันหักตาไม่เท่ากันเพราะอะไรมันมันมันเป็นสิ่งที่ต้องตอบได้
แต่ต้องเป็นคุณหมอที่ดูศพค่ะ
แล้วการที่คนเราอันนี้เป็นความรู้นะคะคุณหมอ
ตาข้างหนึ่งมันถลนออกมากับตาข้างหนึ่งมันปิดอย่างนี้
มันผิดปกติไหมคะของคนจมน้ำ

ปกติ ผิดปกติ คือเป็นจุดที่ที่ต้องดูหน่อยว่ามันมีอะไรค่ะ
คือขยายความจากที่คุณหญิงหมอพูดนิดนึงนะคะ
คุณหญิงหมอออกตัวก่อนเลยว่าไม่อยากฟันทงเรื่องของสภาพศพของคุณแตงโม
ที่บอกว่าตาซ้ายถลนตาขวาบวมปูดแล้วก็ปิดเนี่ย
ไม่อยากฟันทงว่ามันจะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่า
เพราะว่าไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้เห็นศพกับตาด้วยตัวท่านเอง
แต่ถ้าถามว่าเอาหลักวิชาการหลักการทั่วไปหรือประสบการณ์
คุณหมอบอกว่าอย่าว่าแต่ศพจมน้ำเลยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยคือศพที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะ
ลักษณะไม่ว่าจะเป็นตาซ้ายตาขวามันต้องเท่ากันค่ะ
ถ้ามันจะปูดหรือมันจะถลนมันก็จะถลนลักษณะใกล้เคียงกัน
แต่ว่าถ้ามีตาใดตาหนึ่งเนี่ยลักษณะแตกต่างกันแบบชัดเจนแบบนี้เนี่ย ค่ะ

นี่ไงคุณหมอก็เลยบอกว่าไอ้แบบนี้ผิดปกตินะคะ
ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นก็คือบาดแผลลักษณะใหญ่
ต้นขาขวาของคุณแตงโมที่คุณหญิงหมอบอก
ว่าได้ข้อมูลตรงนี้มาจากคุณไทยเอกพันธ์ที่ไปพบศพเป็นคนแรก
ลักษณะของแผลเนี่ยใหญ่แล้วก็ลึกลึกถึงขั้นว่าลงไปกระดูกอะพี่เบิร์ต

ทีนี้คุณหญิงหมอบอกว่าเอาจริงนะตรงนี้หมอนิติเวศต้องตอบให้ชัดเจน
เพราะมันก็มีเทคนิคเทคโนโลยีกระบวนการพิเศษ
ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าโดนใบพัดหรือหางเสือมันจะมีเทคนิคพิเศษ
ลักษณะของกระดูกจะต้องมีโลหะมันติดค้างอยู่
ต้องไปเอากระดูกตรงนั้นมาตรวจ
ต่างประเทศเขาก็ทำแบบนี้นิติเวศต่างประเทศก็ทำแบบนี้
คุณหญิงหมอถามกลับไปว่าเราได้ทำหรือยัง
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นอันนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
คุณหญิงหมอพูดแล้วแหมก็ชวนคิดเหมือนกันนะคะ
คุณหมอทิ้งท้ายบอกว่าความจริงแล้วถ้ามีข้อมูลออกมามากขึ้นเรื่อย
ถ้าหมอนิติเวช จริงคุณหมอนิติเวชเขามีความเป็นอิสระ
เขาควรออกมาตอบคำถามสังคม
ไม่ใช่ให้สังคมตีความแล้วก็สงสัยกันกลายเป็นเรื่องยืดยาว
กลายเป็นเรื่องบานปลายแล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าข้อมูลไหนผิดถูกอะ
ไหมคะจริงแล้วคุณหมอบอกแบบนี้นะคะ
หมอนิติเวศที่ผ่าศพหรือรับผิดชอบเกี่ยวกับศพคุณแตงโม
คุณมีความเป็นอิสระคุณพูดได้
มันไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่จะแบบเอามาปิดปากหรือว่าห้ามคุณ
คือเท่าที่ฟังคุณหญิงหมอพรทิพย์บอก
พยายามจะบอกว่าไม่ต้องรอหรอกไม่ต้องรอให้ตำรวจแถลงอย่างเดียวหรอก
คนไหนเป็นหมอนิติเวศมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้
เคยเห็นบาดแผลลักษณะนี้หรือว่าเห็นศพจมน้ำบ่อยออกมาบอกได้เลย
คืออาจจะยังไม่ได้พิสูจน์ทราบเชิงลึก
แต่ว่าลักษณะกายภาพที่เห็นกับตาก่อนท่านพูดได้นี่ค่ะ

ด้วยความเคารพคุณแตงโมแล้วก็ครอบครัวนะฮะ

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันอีก

ทำไมแผลที่ศีรษะกับแผลตรงใหญ่เนี่ย มันเน่า มันเน่า
แต่ทำไมตัวเนี่ยมันยังดี
ตรงนี้ตรงนี้มันเกิดการอักเสบก่อนหรือเปล่าก่อนที่จะตกน้ำ
อย่าพลาดนะค่อยดูไปสืบจากศพไปด้วยกัน
คืนความยุติธรรมให้คุณแตงโมนะฮะ